งานเปิดตัวของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกลาโหม
วันพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆนะครับใช้ชื่องานว่ารวมใจรวมไทยสร้างชาติครับ
จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์นะครับ
โดยหลังจากเคารพทงชาติตอนเย็นจะมีขึ้นทอล์กโชว์ด้วยครับ
เป็นการทอล์กโชว์เปิดใจพูดถึง mission หรือว่าภารกิจ
ทิศทางก้าวต่อไปเพื่อคนไทยทั้งชาติประมาณครึ่งชั่วโมงให้รอติดตาม
ทีนี้คุณมิ้นคุณผู้ชมพรุ่งนี้เนี่ยเก้ามกราคม เก้า เดือน หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อย
ไม่รู้เขาถือเลิกงามยามดีอะไรหรือเปล่าพอไปพลิกดูตำราแล้ว
เป็นวันสามโชคเลยนะครับโชค สาม เด้ง วันพรุ่งนี้เก้ามกราคม สาม โชค เหรอคะ
จะเป็นวันราชาโชคนี่นะเขามีการดูปฏิทินดูเลิกดูยามนะ
เป็นวันดีครับเป็นวันชัยโชคเป็นวันอมริตโชค
พูดง่ายๆเป็นวันมงคลนะฮะสามพลังสามโชคสามประสานครับ
และเบื้องต้นก็มีข่าวว่าจะมีสสจากพลังประชารัฐ
และประชาธิปัตย์เป็นสิบคนนะฮะส่วนใหญ่อยู่ทางพื้นที่ภาคใต้
จะไปร่วมงานเปิดตัวในครั้งนี้ด้วยเดี๋ยวเขาจะมีถ่ายภาพหมู่
คงจะได้เห็นหน้าค่าตากันชัดๆสสนครศรีธรรมราช
พลังประชารัฐสสสายันยุติธรรมครับบอกว่าตัวเองและเพื่อนสสจากหลายพรรค
รวมกว่า สามสิบ คนจะไปให้กำลังใจบิ๊กตู่แน่นอนจนจบงานด้วย
แล้วกะว่าจะอยู่กับพลังประชารัฐจนสภาปิดสมัยประชุมคือ ยี่สิบแปด กุมภา
เพื่อจะได้ผ่านกฎหมายสำคัญอีกหลายฉบับก่อน
จากนั้นค่อยลาออกไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ
จากนี้ไปชื่อพักนี้จะได้ยินบ่อยขึ้น
กรณีที่นายสันทพจน์สุขศรีเมืองสสนครศรีธรรมราช
พรรคพลังประชารัฐออกมาเตือนว่าถือเป็นการกระทำที่คิดสั้น
และอาจจะไม่อาจจะจบไม่สวย
สสสายันบอกว่าไม่อยากพูดถึงนายสันทพจน์
เพราะถือว่ายังอยู่บ้านเดียวกันปล่อยให้พูดไปฝ่ายเดียว
เพราะคำพูดของเขาคงไม่มีใครฟังอยู่แล้ว
อันนี้สสสายันยุติธรรมพูดนะครับ
อีกหนึ่งคนครับรัฐมนตรีแรงงานรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น ยื่นหนังสือลาออก จากการเป็น สมาชิก สภา ผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี เขตหนึ่งเรียบร้อย แล้ว มีผล ตั้งแต่หกมกราคมที่ผ่านมาเก้าล้านกว่าคนเนี่ยที่หายไปไม่ไม่ได้มาลง อาจจะมี คนที่รู้รู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีเงิน แสนห้าแสน ต้นๆนะเราสามารถไปเช็คได้
แล้วเช้าพรุ่งนี้สสคุณสุชาติชมกลิ่น
ก็จะไปลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
และเตรียมจะตบเท้าร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
ตามลุงตู่ไปและจะนำทีมงานและผู้สมัครสส
ไปร่วมกิจกรรมเปิดตัวของลุงตู่ด้วยครับ
รอบนี้รัฐมนตรีสุชาติเนี่ยได้รับการวางตัว
ให้เป็นแม่ทัพเลยนะฮะ เป็นแม่ทัพคุมพื้นที่โซนตะวันออก เป็นแม่ทัพเลยเหรอคะ
โซนภาคกลางของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็เตรียมจะนำมวลชนเป็นพันเขาบอกเป็นพันคน
ไปให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์
วันพรุ่งนี้รอติดตามส่องสนามเลือกตั้ง หกหก ฮะ
คือต้องบอกว่าการเมืองปีนี้คึกคักแล้วก็ตื่นตาตื่นใจ
ที่ฉันใช้คำไม่ผิดนะที่ใช้คำว่าตื่นตาตื่นใจเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหเหล่าแก่นำพักการเมืองแต่ละคนนะ
ยิ่งใกล้เลือกตั้งขยันลงพื้นที่สุดและจะบอกว่า
อะไรที่คุณไม่เคยเห็น คุณจะได้เห็น ครับ
ลองไปดูกันในตลาดสดการเมืองค่ะ
นไปโบกตึก เปลี่ยนมาเป็นไอ้หนุ่มรถไถถือพวงมาลัยไถนาเกี่ยวข้าว
ฤดูเลือกตั้งทำพฤติกรรมธรรมชาติของมนุษย์เปลี่ยนไป
อะไรที่ไม่เคยทำก็ต้องทำได้
เหมือนหนุ่มใหญ่คนนี้เมื่อก่อนอาจจะขับรถถังทำหน้าขึงขัง
แต่ตอนนี้ขอมาขับรถไถยิ้มหน้าบานเกี่ยวข้าวทำนาทำสวนเข้าครัว
เอาใจแม่ยกถึงขนาดลงมือขุดดินปลูกกล้วยด้วยตัวเองก็บ่ยั่น
ใครหิวกล้วยรอก่อนนะลุงเขาบอกแล้วว่าขอเวลาอีกไม่นานนะจ๊ะ
แม้เนื้อจะเหนียวเคี้ยวยากไปสักหน่อย
แต่ตอนนี้ไปที่ไหนเป็นถูกสาวขโมยจูบขโมยกอด
ทำเอาพระเอกอย่างณเดชน์ยังเคือง
คนอะไรฮอตตอนวัยใกล้จะแปดสิบ
ส่วนคนนี้หนุ่มใหญ่หน้าซื่อมือเติบ

ชายตามองเป็นมันหวังฟัน
หวังฟัดแก้มอวบให้ชอกช้ำเหมือนกัน
อีกคนที่หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว
ขวัญใจวัยรุ่นทั้ง Gen X Gen Y
เห็นแล้วน้ำยายใหญ่
มาอีสานทั้งทีขอลองของดีอย่างซอยจุ

ไม่เคยกินก็ต้องกินได้แหละค่ะ

ปิดท้ายกันที่สาวสวยรุ่นใหญ่ใจดี

ด้วยการนอนมุ้งให้ยุงมันหมั่นไส้เล่นซะหน่อย

ไม่มีใครเคยเห็นนะเปลี่ยนบทบาทกันหมด

อีกหนึ่งพักครับพักนี้กล้าประกาศเลย
ว่าจะไม่ร่วมงานกับพรรคที่สืบทอดอำนาจ
ที่มาจากการทำรัฐประหาร เขาใช้คำว่าจะไม่ขายวิญญาณให้กับซาตานนะ
มุ่งมั่นในระบอบประชาธิปไตย
ก้าวที่กล้าของก้าวไกลเลือกตั้งจากนี้ไปการเมืองไทยไปยังไงต่อ

การประกาศไม่ร่วมสังคกรรมกับพรรคที่มาจากการทำรัฐประหารของพรรคก้าวไกล
แสดงให้เห็นถึงเจตจำนงอันแรงกล้าที่จะเดินตามและยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอย่างหนักแน่น
แต่การเมืองไทยไม่เหมือนกับชาติประชาธิปไตยอื่นเพราะมีรูปแบบเฉพาะที่แตกต่าง
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจและผลประโยชน์ของนักการเมืองเป็นหลัก
ไม่ได้ยึดติดกติกาเป็นที่ตั้ง ไม่เช่นนั้นเราคงไม่เห็นคนที่ชนะไม่ได้ขึ้นยืนบนโพเดียม
ดังนั้นการเลือกตั้งที่จะมาถึงในปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์
ว่าเราจะก้าวสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์ได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะดูเหมือนว่าศึกครั้งนี้ก็ยังเป็นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มคนสองคั่วเหมือนเดิม
หนึ่งเรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตย อีกขั้วก็เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยเช่นกัน
แต่เป็นประชาธิปไตยแบบอนุรักษ์นิยม
แม้ว่าการเลือกตั้งจะยังไม่เกิดขึ้นแต่ก็มีการวิเคราะห์และประเมินกันแล้วว่า
รัฐบาลน่าจะมีหน้าตาอย่างไร ใครจะร่วมกับใคร ใครจะเป็นรัฐบาล และใครจะเป็นฝ่ายค้าน
แน่นอนว่านักการเมืองและพรรคการเมืองทั้งหลายต่างรอดูท่าทีกลบไตตัวเองไว้ก่อน
แต่กับพรรคก้าวไกลกลับไม่เป็นเช่นนั้น ถึงกับเปิดหน้าไพ่เล่นแบบไม่แคร์ใคร
ประกาศกล้าวไม่ร่วมงานกับพรรคที่สืบโยงมาจากการทำรัฐประหาร
เรานึกไม่ออกจริงๆว่าพรรคการเมืองที่เรามีความเชื่อว่าเป็นพรรคการเมือง

เป็นพรรคการเมืองของทหาร
ที่แปลงกายตัวเองมาลงเลือกตั้ง
นะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยนะครับ บุคคลนะครับที่มีส่วนสำคัญ
ในการรัฐประหารทำให้ระบอบรัฐประหาร

เรานึกไม่ออกว่าเราจะร่วมมือกับพรรคการเมืองเหล่านี้ได้ยังไง
เพราะว่าถ้าเกิดเราร่วมมือกับพรรคการเมืองเหล่านี้
คำถามก็คือเราจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ยังไง
เราจะเลิกมรดกของการรัฐประหารได้ยังไง

มันเป็นจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกล
ของพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ในอดีต
ถ้าเราไปร่วมมือ กับพรรคการเมืองแบบนี้
กับคนอย่างพลเอกประยุทธ์กับคนอย่างพลเอกประวิตร
ผมคิดว่าเราเราเหมือนเราเราขายวิญญาณให้กับซาตาน
การประกาศเช่นนี้เปรียบเสมือนดับสังคม
แม้จะมีโอกาสฟาดฟันศัตรูได้มาก
แต่โอกาสถูกคมดาบตัวเองก็มีไม่น้อย
เรียกว่าไม่เปิดทางถอยให้กับตัวเอง
เพราะวันนี้คู่ต่อสู้ที่สืบทอดมาจากการทำรัฐประหาร
แตกหนอกขยายสาขาและเปิดหน้าพร้อมชน

แล้วพักเก้าไกลจะอยู่ตรงไหนของเกมนี้
ยกเว้นเสียแต่พรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน